ไปที่ลำปางกันต่อดีกว่านะครับ

เม็ดทานตะวัน ปกติเขาจะเอาใส่ตะแกรงมั่ง ค่ะ
การตีตีมั่งให้แตกแต่เทคนิคที่นี่ครับใช้จักรยานปั่นครับ

เพราะว่าที่โรงเรียนบ้านสาแพะตะบนสา

ชาวบ้านมารวมตัวกันช่วยกันแกะเมล็ดทานตะวันออกจากดอกแห้งนะครับ
เพื่อนำไปขายและเก็บไว้ทำพันธุ์ปลูกรุ่นต่อไป
นี่เหรอครับวิธีการนี่เหรอใ ช่ใช่ดูครับ
ไม่รู้จะทำอะไรเด็กปิดเทอมด้วยครับช่วงนี้
เอาหลวงพ่อเลยบอกว่าเอามาลองดูนี่แบบนี้เลยครับเทคนิคนะฮะ

ไม่รู้จะทำยังไงง่ายสุดคือเอาจักรยานคว่ำตั้งไว้
เอาล้อหมุนทีนี้ปั๊บเอาดอกมา
ดอกทานตะวันมาเสร็จปั๊บหล่นดีมากครับ
อ๋อ นี่ ๆ ๆ เร็วเลยนะ โอ้ดีจัง เออ เร็วครับผม
ไม่ต้องห่วงครับโอ้โหฟรีเลยสบายเด็กก็
ได้โอกาสออกกำลังกายเพราะหมุนไปด้วยไงฮะ
ไม่ต้องไปเป็นเครื่องจักรนะฮะ

ตะแกรงพัดลม ตะแกรงพัดลมนะฮะ

ก็เลยว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกันจักรยานมานะครับ

ดอกยางก็ทำให้เม็ดทานตะวันหลุดไป
แถมยังทำให้เด็กช่วยงานได้สนุกสนานเลยทีเดียวนะฮะ

บริเวณริมถนนสายแจ้ห่มกิวลมได้รับถนนจาก
สนับสนุนจากพระครูสันติพนารักษ์เจ้าวาดวัดสาแพะ

ชาวบ้านก็ได้ช่วยกันพัฒนาเป็นจุดชมวิว

เมื่อดอกแห้งถึงเวลาเก็บก็มาแกะ
เล็ดขายแบบนี้แหละครับแล้วทำพันธุ์ต่อไป

จ้างครูสอนภาษาให้กับเด็กนักเรียน
และเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนย่านจน
ว่าชุมชนแห่งนี้ต้องมีผู้นำชุมชน

ที่เอาเรื่องของปรัชญาชาวบ้านเรื่องของปราชชาวบ้านมาใช้
ค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมนะให้ชาวบ้านได้มาช่วยงานกันนะคะ